ทุกผู้ชมครับมาตามความคืบหน้า
คดีที่หนุ่มพัทธลุงวัยสามสิบแปดปี
หายตัวไปตั้งแต่หกมีนาคม
พ่อแม่ที่อยู่พัทธลุงเขาก็ตามหากัน
ลูกชายเขามีลูกชายอายุสิบแปดก็ตามหานะครับ

แล้วตำรวจเนี่ยไปสอบปากคำคนในระแวกทั้งหลาย

คือในขิกหรือว่านายอัชชาเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่ร้านขายวัสดุก่อสร้าง
แถวถนนพะหนโยธินย่านเกษตรนววินบางเขน
ใกล้ใกล้ร้านขายวัสดุก่อสร้างเนี่ยจะมีร้านอาหารอีกร้านหนึ่งอืม
ตำรวจไปได้ข้อมูลจากพนักงานของร้านอาหาร
บอกว่า คนที่ดูแลร้าน วัสดุก่อสร้างที่ชื่อว่าในจุ๊บเนี่ย
มาขอให้ช่วยยกถังน้ำมันไปฝังอยู่หลังร้านหน่อย
ประกอบกับช่วงเวลาต่างแล้วมันก็สอดคล้องกับที่นายอัชชาเนี่ยหายไป
ในจุ๊บเนี่ยที่ไป เอาถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรมีโบกปูนด้วยเนี่ย
แล้วเอาไปฝังดินไว้หลังร้านอาหารตอนนั้นเขาก็ไม่รู้อะไรกันหรอก
เขาก็ไปฝังกันค่ะตำรวจก็เลยไปขุดฮะ เมื่อสองคืนก่อน ยี่สิบหกมีนาคมอะ
ประมาณ สี่ทุ่มนะที่เขาไปขุดเจอกันนะครับ ปรากฏว่าโอ้โห
ถังน้ำมันสองร้อยลิตรที่ว่าไปฝังไปฝังกันเนี่ยเอาขึ้นมาเนี่ย
กลิ่นนี่หึงเลยใช่ศพเลยฮะต้องเจียกันต้องกว่าจะเปิดกันออกมาได้เนี่ย
แล้วมีบัตรประจำตัวประชาชนใบขับขี่มีสตังค์อยู่ด้วย
ยังอยู่ที่ตัวของผู้เสียชีวิตอยู่เลยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นตกลงที่นายอัชชาหรือในขิก หนุ่มจังหวัดพัทลุงวัยสามสิบแปดปี
หายไปตั้งแต่หกมีนาคมคือถูกฆ่ายัดถังน้ำมัน
โบกปูนทับแล้วฝังดินเอาไว้ ลึกตั้ง สามสี่ เมตร ค่ะ
ใช่ตำรวจก็เลยเนี่ยสงสัยในจุ๊บนี่แหละ
จริงก็เป็นญาติกันกับในขิกผู้เสียชีวิตในจุ๊บเป็นคนชวนในขิก
ให้มาจากพัทธลุงมาทำงานที่นี่ เป็นคนชักชวนให้มาทำงานด้วยซ้ำนะโอ้โห
ครับ อ่า ตามรายงานข่าวบอกว่าน่าจะมีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องของอดีตพนักงานสาวของร้าน
ใช่เคยเป็นแฟนกับในจุ๊บมาก่อนแล้วก็เลิกกันไป
คบกับในขิกผู้เสียชีวิตก็เลยไม่พอใจคาดว่าเป็นแบบนั้น
ก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นถึงขั้นต้องฆ่ายัดถังกันเนี่ยนะ
วันนี้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับตัวในชุบด้วยนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าทีนี้มาดูทางพ่อและแม่ของนายอัชชาหรือว่าในขิกก่อน
เพราะว่ามีผู้ที่ให้ข้อมูลบอกว่าแม่ของนายอัชชาเนี่ยบอกว่าลูกชายมาเข้าฝันด้วย
บอกว่าเนี่ยถูกฆ่าฝังดินอยู่หลังร้านตรงนี้ ตรวจสอบไปตรวจสอบมาเป็นอย่างนี้จริง
วันนี้พ่อและแม่ของนายอัชชาเดินทางมาจากจังหวัดพัทธลุงนะครับ มา ดูศพของลูกชาย
นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพลนะครับก็มากันจากอำเภอปากพยูนนะฮะ
พอมาถึงแม่ก็จุดทูบด้านหน้าศาล
เพื่อไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เดินทางไปในห้องเก็บศพ
เพื่อดูศพของลูกชายนะครับ
พ่อกับแม่นี่ก็อายุหกสิบกว่าแล้ว
ทันทีที่เจ้าหน้าที่เปิดผ้าคลุมศพออกมา
ญาติญาติพ่อแม่ของในขิกก็ส่งเสียงร้องไห้
ระงมด้วยความโศกเศร้าเสียใจ
แม่ของในขิก วันนี้ออกมาจาก ห้องดูศพด้วยท่าทีอ่อนล้าเลยครับ
เพราะว่ารับไม่ได้กับการจากไปของลูก
คือญาติญาตินี่ก็ตะโกนด่าทอสาบแช่ง
คนที่ทำร้ายในขิกอยู่ตลอดเวลา
อยากจะให้ถึงขั้นตายตกไปตามกัน
แม่ของในขิกบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าลูกชายเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับใคร
ก่อนหน้านี้นายประยูนแก้วพยศหรือว่านายจุ๊บอายุสี่สิบแปดปี
เป็นคนมาชักชวนให้ลูกชายมาทำงานที่กรุงเทพ
แม่ก็บอกนะว่าอย่ามาเลยอยู่ด้วยกันที่บ้านนี่แหละ
แต่ลูกชายบอกว่าอยากมาทำงานหาเงิน
จะได้เอาเงินไปส่งลูกเรียนหนังสือ
แล้วลูกก็ขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพ
ซึ่งทุกวันลูกชายจะโทรศัพท์มาพูดคุยด้วยตลอด
จนกระทั่งหายเงียบไปนั่นแหละ
ตัวเองก็ถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับ
แล้วก็ไม่คิดว่าการมาทำงานที่กรุงเทพในครั้งนี้ของลูก

อยากให้ตำรวจจัดการกับคนที่ฆ่าลูกอย่างถึงที่สุด
แม่เดี๋ยวผมจะไปทำงานที่กรุงเทพ
ในขิกที่ชื่อจริงนายอัชชาเนี่ยที่ว่าจะมาทำงานที่กรุงเทพเก็บเงินให้ลูกเรียนหนังสือเนี่ย
เขามีลูกชายนะลูกชายอายุสิบแปด คงมีลูกตั้งแต่หนุ่มเพราะว่าตัวเองก็เพิ่งอายุสามสิบแปดนะครับ
วันนี้ลูกชายก็มาด้วยนะครับ ลูกชายชื่อว่านายอัธพลหนูปฐุมอายุสิบแปดปี
ล่าสุดส่งข้อความไปหาพ่อเพื่อจะขอเงินมาจ่ายค่าหอพัก เมื่อวันที่หกมีนาคม
แต่พ่อไม่ได้ตอบกลับ คือวันนั้นเลยล่ะที่หายไปหกมีนาคม พ่อไม่ได้ตอบกลับนะ
ก็พยายามโทรหาพ่อ ยังไงพ่อก็ติดต่อไม่ได้ฮะ ลูกชายบอกเป็นห่วงพ่อมากนะ
คือเป็นห่วงจนแบบที่ว่า กินไม่ได้นอนไม่หลับกันเลยอะทั้งลูกทั้งย่าทั้งครอบครัว
ก็คุยกับย่าว่าเอ๊ะพ่อหายไปหลายวันเนี่ยสงสัยต้องแจ้งตำรวจแล้วไหมย่า
คือนายอัตภพลเนี่ยยอมรับว่าเขากับพ่อเองอาจจะไม่ค่อยสนิทสนมกันมากนัก
แต่พ่อก็ดูแลส่งเสียให้เรียนหนังสือบอกให้ตั้งใจเรียน
จบมาจะได้มีงานทำดูแลน้องดูแลครอบครัว
วันนี้ไม่มีพ่อแล้วก็อยากจะบอกพ่อว่าเดี๋ยวลูกชายคนนี้จะดูแลทุกคนแทนพ่อเอง
แล้วก็เรื่องการชนสูตรศพของในขิกนะครับพบว่า กระโหลกด้านขวาแตกจากการถูกของแข็งกระแทกอย่างรุนแรง
บริเวณลำคอมีร่องรอยจากการถูกรัดอย่างแน่นหนาโดยการพันสายไฟ
ซึ่งคาดว่าจะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิต ที่ข้อมือ นี่หักด้วยนะฮะ
ข้อมือหักนะน่าจะมาจากการถูกกระทบหรือว่าลากดึง
ซึ่งแพทย์ก็ได้อธิบายให้กับญาติฟังอย่างละเอียดเกี่ยวกับสภาพศพนะครับ
ก่อนจะมอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ทีนี้มาดูการตามตัวในจุ๊บนะคะตำรวจกองปราบรามค่ะลงพื้นที่ไปที่ตำบลหันเทา
อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทธลุงเพื่อที่จะติดตามตัวในจุ๊บ
ไปพบเบาะแสว่าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านญาติในพื้นที่นะคะ
ก็ไปที่บ้านของพี่ชายเพื่อให้ติดต่อเจรจากันก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วอะค่ะ
มีการนัดมอบตัวช่วงบ่ายวันนี้
ตำรวจนำตัวในจุ๊บ ขึ้นเครื่องบิน ขึ้นเครื่องที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ครับ
แล้วก็มาลงสนามบินดอนเมืองแล้วก็คุมตัวไปสอบปากคำ
ทันทีที่ในจุ๊บมาถึงเนี่ยตำรวจคุมตัวขึ้นไปสอบปากคำที่ห้องเลยนะคะ
ซึ่งมีพลตำรวจรีจิรภพภูริเดชผู้บังคับการปราบราม สอบปากคำด้วยตัวเอง ครับ
จุ๊บยังไม่ได้ให้การอะไรเกี่ยวข้องกับคดีนี้
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างควบคุมตัวในหนู
ในหนูเป็นอีกคนนึงค่ะที่เชื่อว่าร่วมกันก่อเหตุ
แล้วก็จับได้แล้วในพื้นที่แห่งหนึ่งที่จังหวัดปราจีนบุรี
อยู่ระหว่างเดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบานบางเขนนะคะ
เพราะว่าหนีไปตั้งแต่วันเกิดเหตุตำรวจจับได้ช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนะบ่ายวันนี้นะคะ

ญาติของในขีกแจ้งความว่าในขีกหายตัวไปใช่ไหมคะ
ตำรวจชุดสืบสวนกองปราบเขาก็ทำงานอย่างหนักเลยติดตามหาเบาะแส
เพื่อนของในขิกนี่แหละให้ข้อมูลว่าในขิกไปเข้าฝันดูสิ
แล้วก็ในฝันเนี่ยในขิกบอกว่าถูกฆ่าตายแล้วนะ

ศพถูกฝังอยู่ในบ่อเกลอะแห่งหนึ่งนะ
คือบอกตรงเลยบอกตรง
ชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ตามเบาะแสที่เขาได้มา
ก็ตั้งแต่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
จนไปถึงร้านที่ทำงานไม่เจอ
สุดท้ายไปเจอบึงน้ำที่เกิดเหตุแล้วก็น้องชายของในจุ๊บที่ชื่อว่าในวุฒิอะ
ให้ข้อมูลว่าร้านนี้เป็นร้านของเขานะครับ
ตำรวจก็เลยไล่เรียงข้อมูลไงตั้งแต่เริ่มต้นว่าเออในจุ๊บ
ทำงานที่ไหนเป็นญาติกับใครอะไรยังไงไล่เรียงมาหมด
แล้วก็สอบปากคำพนักงานคนสำคัญของร้านอาหาร
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่าพนักงานคนนี้ให้ข้อมูลที่สำคัญมากเพราะ
บอกว่าตัวเองถูกใช้ให้ช่วยเอาถังน้ำมันไปฝังดินเนี่ย
อันนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญตำรวจก็เลยไปลองขุดดูไง
อืมแล้วก็มีคนที่ให้การตรงกันแบบนี้อีกคนนึงว่า
เห็นมีคนเอาถังน้ำมันไปฝังไว้หลังร้านอาหารแห่งนี้ อืม
ตำรวจก็เลยมันน่าจะใช่แน่ก็เอาแบ็คโฮมาเลยมาขุดเลย
แล้วก็เจอจริงจริงนะคะนี่ก็คือการไล่เรียงการทำงานของเจ้าหน้าที่
ซึ่งปมปัญหาที่เกิดขึ้นจากข้อมูลในการสอบปากคำพยานแวดล้อม
ผู้ต้องสงสัยกับผู้ตายคาดว่าทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงค่ะก็คือมีผู้หญิงคนนึง
เคยทำงานที่ร้าน แต่ว่าผู้ต้องสงสัยรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ที่เขาเลิกกันไปเนี่ยนะ
ไปคบหาพูดคุยกับผู้ตาย อืม
ก็เลยทำให้ผู้ต้องสงสัยร่วมมือกับในหนูเอาท่อนเหล็กตีหัว
แล้วเอาสายไฟรัดคอจนในขิกเนี่ยขาดอากาศหายใจตาย
ซึ่งก็สอดคล้องกับผลการตรวจของแพทย์นะคะที่ร่องรอยบริเวณศพของในขิกเนี่ยนะ
กระโหลกขวาก็มีรอยแล้วก็มีรอยรัดที่คอ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คาดว่าพอเสียชีวิตแล้วก็ยัดใส่ถังน้ำมัน
แล้วก็โบกปูนทับแล้วก็ขุดดินแล้วก็ฝังศพ
แล้วก็ใช้คนงานในร้านอาหารนี่แหละช่วยกันฝังนะคะ
ก็มีคนงานในร้านที่เป็นชาวพม่านะ
เขาก็บอกว่าเบื้องต้นเขาก็ให้ข้อมูลกับตำรวจ
ว่าเขาเป็นคนช่วยฝังแต่ก็ไม่มีพิรุธอะไร
เหมือนกับว่าเขาไม่ได้รู้เห็นหรอกว่าที่ฝังไปมันคืออะไร
ก็แค่ช่วยฝังเฉยก็กันเอาไว้เป็นพยานก่อนในเบื้องต้น
สำหรับพนักงานคนพม่าคนนี้นะคะครับ
จากข้อมูลการสืบสวนยังพบว่าหลังก่อเหตุ
จุ๊บก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติในพื้นที่นะจนเดินทางกลับบ้านที่พัทธลุง
เพื่อไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสอสอด้วยนะ แล้วเรื่องก็แดงขึ้นมา
ทำให้นายจุ๊บหนีไปกบดานในพื้นที่พัทธลุงเพื่อตั้งตัวนะครับจนติดต่อขอเข้ามอบตัว
นายกอบตคนหนึ่งตำรวจกองปราบก็ไปรับตัวเมื่อวานนี้
แล้วก็คุมตัวมากรุงเทพส่วนในหนูหลังก่อเหตุแล้วในวันที่หกมีนาคม
ที่ในขิกหายตัวไปเนี่ยนะคนในร้านก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยนะครับ
วันเดียวกับที่ในขิกหายตัวไปเลยนะครับตำรวจก็ติดตามข้อมูลต่างต่าง
รู้ว่าตอนนี้หลบหนีไปอยู่ที่ปราจีนบุรีแล้วก็จับกลุ่มได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวก็จะเอามาสอบปากคำกัน ดังนั้นทั้งในจุ๊บในหนูจับได้แล้วทั้งคู่นะคะ